ไปดูหนุ่มเคนกันบ้างนะคะคู่นี้ก็เปิดตัวแล้วว่าศึกษาดูใจกันกับ
นางเอกหน้าใสเอสเตอร์ก็โชว์หวานออกสื่อบ้างแล้วค่ะ
แฟนคลับของเคนเอสเตอร์นะคะคู่หวานที่เพิ่งเปิดตัวคบหาดูใจ
เกาะติดความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลค่ะได้สำลักความหวานกันอย่างแน่นอนนะคะ
เขาสาดความหวานใส่กันในอินสตราแกรมฝ่ายหญิงเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์ในไอจี
ใต้ภาพที่พระเอกหนุ่มเดินทางไปยุโรปแบบอ้อนๆทำนองว่าให้กลับมาเร็วๆนะ
หนุ่มเคนก็รีบตอบกลับในทันทีซึ่งก็ทำเอาแฟนคลับฟินไปตามกัน
รวมไปถึงในวันถัดมาค่ะระหว่างทริปเคนภูมิก็ได้โพสต์ภาพ
แล้วก็ขีดเส้นใต้ที่ตัวอักษร เอส ที่น่าจะสื่อความหมายถึงหวานใจเอสเธอร์นี่แหละ
เพื่อนนักแสดงอย่างเต้ยจรินพรอดใจไม่ไหวเข้ามาแซว
รวมไปด้วยแฟนคลับอีกมากมายที่มาช่วยกันตอกย้ำความหวานของคู่รัก
เคนเอสเธอร์ แล้วก็ที่รักร้นใจจนต้องแจกจ่ายความหวานผ่านโซเชียลกันเลยทีเดียวค่ะ